ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะปีใหม่แล้วเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันหน่อยอย่างที่บอกว่ามีราคาสินค้าปรับขึ้นนิดนึงนะ ไปดูราคาเนื้อสัตว์นะคะหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนไข่ไก่
ปรับขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ที่ห้าบาทต่อฟองค่ะมาดูราคาอาหารทะเลกันบ้างนะคะปลากระพงขาวหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมกุ้งแชบ๊วยสามร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หมึกกล้วย สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็หอยแครงวันนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มีราคาไข่ไก่นี่แหละที่ปรับขึ้นมาในช่วงปีนี้นะคุณผู้ชม